ทุกผู้ชมครับที่อุดรธานีนะครับมีสามีภรรยาเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ
กับเพื่อนด้วยที่ทุ่งนานะครับอยู่ดีมีพระรูปหนึ่งเป็นพระหนุ่ม
เดินเข้ามาขอตั้งวงดื่มเหล้าขอร่วมวงด้วยเมาได้ที่จะไปขอมีอะไรกับศรีกานะฮะ
ใครก็จะไปยอมเขาตกใจกันทั้งวงตะโกนด่าไล่บอกโอ้โหจะไปไหนก็ไปอย่างนี้
กลายเป็นว่าพระหนุ่มโมโหนี่ฮะต่อยเข้าที่ใบหน้านี่ฮะที่ตาเขานะครับจนปูดบวมเตะจนซี่โครงร้าวเลยนะฮะ
คนเจ็บนะครับ สมมุติว่าชื่อ นางลีก็แล้วนะอายุสี่สิบเก้าปี ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หลังจากพระหนุ่มรูปนึงเนี่ยทำร้ายร่างกาย นี่ฮะ บาดเจ็บที่ตาขวานะครับตานี่บวมปิดเลย
ใบหน้าปูดบวมหมดเลย ถูกเตะเข้าชายโครงซี่โครงร้าวอีก มีรอยฟกช้ำจากการถูกทำร้ายร่างกาย
หลายแห่งทีเดียวนะฮะ นี่นะฮะ คือลูกสาวเนี่ยมาแจ้งความนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทางลูกสาวหน่อยนะฮะ
แม่ก็เลยพูดเหมือนแบบว่าอยู่สวนมันมีหมาสองตัวมันกำลังท้องพอดี
ใช่ค่ะ เขาก็เลยแม่ก็บอกว่าเขาก็ตบแม่ไป
ทีนึงแม่ก็เลยตบคืนแล้วทีนี้ก็เหมือนเขาก็เลยทำเลยค่ะ

บอกว่าทั้งมือทั้งเท้าเลยค่ะ
ตอนลูกสาวให้ข้อมูลกับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีนะฮะ อืม
บอกนี่พระรูปนี้ฮะ ยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่เนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ
แล้วพระรูปนี้จะมาขอดื่มเหล้าด้วยนะครับ
พอมาดื่มเหล้าด้วยนะโอ้โหนี่เขาก็ยอมให้พระดื่มเหล้าด้วยนะ ค่ะ
แล้วก็เมาจะมาขอร่วมหลับนอนกับแม่
แม่ไม่ยอมนะฮะถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสเลยนะครับ
คือแม่เขาลูกสาวบอกแม่ก็ไล่บอกก็ไปนู่นไปจะไปมีอะไรกับหมาที่ไหนก็ไปนู่น

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
แม่เนี่ยแต่งงานใหม่ แล้วมาอยู่กับสามีใหม่
เมื่อคืนพ่อกับแม่ไปดื่มสังสรรค์ที่ทุ่งนาในหมู่บ้านสามพร้าว
แล้วก็มีเพื่อนมาด้วยพระรูปนี้ชื่อเล่นว่าพระหนุ่มนะชื่อเล่นหนุ่มด้วยนะฮะ
เป็นเพื่อนตั้งแต่เด็กกับพ่อ มาขอนั่งดื่มเหล้าด้วย
ชาวบ้านก็ตกใจทีแรกเอาพระเนี่ยมาร่วมวงดื่มเหล้าได้ยังไง
แต่เขาก็นั่งก็นั่งไปตั้งแต่สองทุ่มยันนู่นฮะเที่ยงคืนครึ่ง
จากนั้น สามีของคนเจ็บเนี่ยเขาก็ขอตัวกลับเข้าไปนอนในบ้านก่อน
แล้วพระที่ยังอยู่เนี่ยมาบอกกับเมียเพื่อนเนี่ยฮะ บอกขอมีอะไรด้วยได้ไหม
ผู้เสียหายเขาก็ตกใจบอกจะมาทำแบบนี้ได้ยังไงแล้วก็ไล่ให้ไปมีอะไรกับสุนัข
สุดท้ายเนี่ยพระนี่โมโหนะฮะ ชกเขาเข้าที่หน้านะ
แล้วก็เตะเข้าชายโครงอีกเขาก็เลยร้องขอให้สามีเนี่ยออกมาช่วยนะครับ
ส่วนพระรูปนี้ก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไป
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ จุดที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับเป็นกระท่อมนะฮะ
แล้วก็ยังเจอกรดของพระเนี่ยปักอยู่ที่ใต้ต้นไผ่
มีจีวรพระ อยู่ที่ จุดที่เป็นลักษณะเพลิงพักที่เป็นกระท่อมแบบนี้นะฮะ
ไม่เจอพระนะฮะ แต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยมีขวดเหล้าเต็มเลย
นี่เขาก็มาสร้างเอาไว้เหมือนเหมือนปักกรดเหมือนกระต๊อบเหมือนกระท่อมอะไรพวกนี้นะครับ
เราได้คุยกับสามีของคนเจ็บนะครับบอกว่าพระที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพื่อนกันนะ
มาหาเมื่อสี่วันก่อน บอกว่าขอปักกรดอยู่ข้างบ้านหน่อย แต่ปรากฏว่าชอบมาขอดื่มเหล้าด้วยฮะ
แล้วตั้งแต่มาปักกรดอยู่ที่นี่อยู่สี่วันเนี่ย ดื่มเหล้าไปยี่สิบสี่ขวด โอ้โหนี่ฮะ โอ้โฮ
วันเกิดเหตุยังมาขอมีอะไรกับเมียเขาอีกแต่เมียเขาไม่ยอมนะเลยโวยวายแล้วก็โมโหแล้วมาทำร้าย
นี่ดูสิ โอ้อย่างนี้ไม่นับเป็นพระแล้วมั้งเนี่ย ขวดเหล้าเหรอคะ
สระอีดี ครับ ทอทงพุทธพุทธอะไร อ๋อมีเพศสัมพันธ์กับแฟนพี่นี่จริงไหม มันมันยังไงอะพี่แกเล่าให้ฟังว่ายังไง ครับผม ผมก็ไม่รู้ครับ
คืนไหน คืนวันที่เกิดเหตุครับ ครับผม ครับผม ไม่มีครับ ครับ ครับผมคืนก่อนวันที่เกิดเหตุ แล้วก็ไม่พอใจกัน ได้ได้ได้มีอะไรกันไหม ไม่มี พอเช้าก็ค่อยมีเหตุใช่ไหม
เพราะว่าแฟนผมไม่ให้ไม่ไม่ให้ แต่ไม่ได้กระทืบเพราะว่าเรื่องขอมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ให้ใช่ไหม อ๋อแต่เป็นเรื่องซื้อเหล้ามา ขวดเหล้าหาย อ๋อเป็นเรื่องนี้นะฮะแต่พระขอจริง ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ไปไปมาไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าจะไปขอมีอะไรกับเมียของเพื่อนแล้วเมียเพื่อนก็ไม่ยอมนะฮะ คือไปโมโหเขาหาว่าเขาเนี่ยทำเหล้าหายไปอีก อ่าบอกเหล้าไม่ครบเหล้าหายนะครับชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะฮะเอาลองฟังนะครับ อืม
ของร้านขายของชำนะครับ บอกว่าปกติทางฝั่งคนเจ็บจะมาซื้อเหล้าที่ร้านเนี่ยทุก
วันแต่ก็ไม่รู้ว่าซื้อไปดื่มเองหรือว่าไปให้พระเนี่ยดื่มด้วย แต่ชาวบ้านเนี่ยเคย
เห็นว่าพระที่ก่อเหตุคือพระหนุ่มนะเขาชื่อหนุ่มพอดีด้วยนะฮะแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะ
สมนะเคยขี่จักรยานยนต์ซิ่งในหมู่บ้านด้วยนะฮะ
แต่คำถามก็คือพระนี่เห็นไหมนู่น

คือแล้วพระแบบนี้นี่ปล่อยเป็นพระอยู่ได้ยังไงเนี่ยใช่ไหม

เออวัดเวิร์ดก็ไม่อยู่มาดื่มเหล้ามาขี่รถซิ่งอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
ท่านผู้ชมครับคุณไกด์ธนกรผู้สื่อข่าวของเราไปที่วัดสว่างสามัคคีนะครับ
ได้เจอกับท่านเจ้าวาดวัดสว่างสามัคคีนะฮะพระครูโสพิษพัทรคุณ
ท่านเป็นเจ้าคณะตะบนสามพร้าวเขตหนึ่งด้วย ท่านให้ข้อมูลนะครับบอกว่าพระที่ก่อเหตุเนี่ย
รูปนี้นะฮะเนี่ยชื่อหนุ่มนะพระหนุ่มเนี่ยเคยบวชเนรอยู่ที่วัดสว่างสามัคคี
แล้วตอนบวชเนรนี่มีเรื่องทะเลาะวิวาสไปเรื่อยนะฮะ พอโตมาบวชพระ ก็ถูกจับศึกไป ค่ะ
เพราะว่าไปแต่งงานแล้วก็มีลูกมีเมียแล้วนี่ สุดท้ายเนี่ยให้ศึกไปอีกเพราะมีเรื่องทะเลาะวิวาท
คือเดี๋ยวบวชเดี๋ยวศึกเดี๋ยวบวชเดี๋ยวศึก ที่ผ่านมาเนี่ยมีพฤติกรรมตระเวนไปขอจำวัด
ตามวัดต่างหรือไม่ก็ไปตามที่ต่างแล้วไปเรียรายเงินจากพระตามวัดต่างอยู่หลายครั้ง
หรือว่าเวลาไปอยู่วัดไหนไปยักยอกเงินเขาก็มี ขณะเดียวกันพ่อของพระหนุ่มนะครับ
บอกว่า ครั้งล่าสุดเนี่ย ลูกชายเนี่ยบวชอยู่สามพรรษาสามปีนะไปบวชกับพี่ชาย
ที่เป็นพระมหาชื่อดังอยู่ที่กาญจนบุรีหลังจากนั้นกลับมาที่บ้านนะฮะแล้วมาบอกกับพ่อ
ซึ่งพ่อก็บอกไปว่ามันไม่เหมาะสมนะเป็นพระแล้วจะกลับมานอนที่บ้านเนี่ยพระต้องอยู่ที่วัด
แล้วก็ไม่รู้ว่าพระลูกชายหายไปไหนเลย มารู้อีกทีก็นี่แหละไปทำร้ายร่างกายชาวบ้าน
ยืนยันว่าถ้าเจอลูกชายเมื่อไหร่เนี่ยจะให้ไปมอบตัวและให้ศึกทันที

ควรจะอาบัติปราชิกตั้งแต่บวชพระแล้วไปแอบมีลูกมีเมียแล้วนะไม่ต้องมาจับศึกอะไรหรอก
นี่นะครับล่าสุดทางตำรวจจังหวัดอุดรธานีนะครับไปตามตัวเจอแล้วนะครับ
พระหนุ่มนะฮะหรือพระอนุชาทัพประดิษฐ์อายุสี่สิบแปดปี นี่ไปคุมตัวได้
ในพื้นที่ป่าแถวแถวหมู่บ้านนั่นแหละนี่เห็นไหมฮะคุมตัวมาแล้วนะครับ
นำตัวมาที่สพเมืองอุดรธานีขอดูใบสุทธิพระ แต่ไม่มีนะฮะ
บอกลืมเอาไว้ที่วัด มีแต่บัตรประชาชน ตำรวจบอกไม่เป็นไรนะ
ก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสไป
จากการสอบสวนเนี่ย เขาอ้างว่าวันเกิดเหตุเห็นเพื่อนตั้งวงดื่มเหล้า
ก็เลยเปรี้ยวปาก ขอไปดื่มด้วย บอกแก้เหนื่อย แต่แก้เหนื่อยมากไปหน่อย
เหนื่อยเยอะดื่มจนเมาส่วนเรื่องทำร้ายร่างกายเมียของเพื่อนเนี่ย
บอกไม่ได้ทำปฏิเสธนะฮะอ้างว่าสามีภรรยาคู่นั้นเขาดื่มเหล้าเมา
แล้วเขามีเรื่องทะเลาะวิวาสทำร้ายกันเอง ฝ่ายของเขานี่แหละพระนี่แหละ
เป็นคนไปห้ามเขานะที่เขากำลังทะเลาะวิวาดกัน
ผมก็นั่งเบิ่งอยู่ ไม่ ผมก็นั่งอยู่นั่นแหละกับลุงหนองกับกับ
มันฟาดเหมือนต้มต้ม มาเลย ลุงลุงน้องลุงน้องกับจานหำนี่ได้กินน้ำบ่กิน เหล้าน้ำบ่ กินน้ำกัน เออกิน กินนั่นแหละเมื่อนั้น คืนนั้นแหละคือคืนที่ผมว่าเอ้ย ตู้หนองบ่ดีเลยมันล้างไล่มันหนีเพราะว่าสนุกมันมันอยู่ว่าผมตีเลยสนุก นี่ว่าผมตีอะไรอย่างนี้ผมเลยไปหาม มันมามัน อืม
แต่ทำร้ายทำหรือไม่ทำร้ายนี่มันปลายเหตุนะ

คืออันนั้นก็สืบสวนสอบสวนได้พยงพยานเขาบอกได้
แต่ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยคือคุณไปดื่มเหล้ากับเขา

แล้วไปอยู่ตั้งโอ้โหสี่ห้าวันดื่มเหล้าทุกวันเหล้าแบบขวดเหล้าเป็นกองอะ
ไม่นับเรื่องอื่นนะขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งอะไรในหมู่บ้านเนี่ย

คือความจริงคุณจะไล่ไปตั้งนานไม่ควร ให้มาปักกรดอยู่แถวบ้าน
ซื้อเหล้ามาให้ดื่มอีกเนี่ยแล้วให้ตั้งวงดื่มเหล้าด้วยกันอีก
ท่านผู้ชมครับตำรวจก็คุมตัวไปนะฮะพาไปศึกนะครับท่านผู้ชมครับ
ศึกเรียบร้อยแล้วนะฮะญาติโยมจะได้สบายใจศึกแล้วนะฮะ
แล้วก็มีตำรวจมารับตัวต่อไปดำเนินคดีต่อ
เราไปเจอพอดีก็เลยลองถามหน่อยว่าเออตกลงยังไงบ้าง
ทำไม่ทำแบบไหนอะไรยังไงนี่ตอนกำลังจะขึ้นรถกระบะของตำรวจเนี่ยฮะ
พี่หนุ่มแล้วสรุปเราได้ทำจริงไหมเรายอมรับไหม ได้ทำไหมครับ อันนี้เรายอมแต่ลาสิกขาแต่โดยดีนะพี่เนอะ สรุปสรุปเราได้ทำจริงไหมตามที่เขากล่าวหาไหมพี่ไม่ได้ทำนะโอเคเดี๋ยวไปสู้กันต่อในชั้นศาลนะพี่
ไปดำเนินคดีต่อเนอะ อ่าอ่า
คือไอ้เรื่องดื่มเหล้าก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรหรอกนะแต่ทางพระเนี่ยไม่ได้ใช่ไหม
แล้วดื่มขนาดนั้นน่ะ
แต่ที่ถูกดำเนินคดีเนี่ยคือเรื่องทำร้ายร่างกายเขา นะฮะ ใช่ ค่ะ